จากวันแรกของพวกเขามาจนถึงการไต่ระดับสู่ความสำเร็จได้
วันนี้ผมอยู่กับคุณจูนสุชาดากุลมงคล

เริ่มต้นเลยนะคะก็จะเป็นเห็ดสดค่ะก้อนเห็ดค่ะ
จริงอะค่ะปัจจุบันเป็นกลุ่มคนรักสุขภาพแล้วก็ ทานวีแกนหลักๆจะเป็นสองกลุ่มนี้ อืม
ไปไปมาๆค่ะ ขยับมีกลุ่มลูกค้าเด็ก เพราะพอ เรา มีsnack ใช่ใช่พ่อแม่เขาซื้อไปให้เด็ก เด็ก ด้วยเหรอ อ๋อ
แล้วก็เป็นสินค้าออร์แกนิกเขาเอาไปทำกับข้าวให้เด็ก
สำหรับผู้สูงอายุเขาก็จะซื้อไปอยู่แล้ว
อีกอันนึงค่ะที่เราเจอคือเหมือนคุณหมอแนะนำให้ทาน เอ่อที่เป็นออร์แกนิก
อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าโดยเฉพาะที่คุณหมอแนะนำให้เลือกทานเฉพาะออร์แกนิกเขาก็จะกลับมาหาที่เราเลยค่ะ
แค่จุดเริ่มต้นอะก็น่าสนใจแล้วว่าคุณจูนเข้ามาทำธุรกิจฟาร์มเห็ดเพาะเห็ดขายเห็ดได้ยังไงครับ
จุดเริ่มต้นค่ะเริ่มจากที่ว่าชอบกิน
อ่าทีนี้พอเราชอบกินเห็ดสายกินเราเลยไปเจอเห็ดเข็มทองอบกรอบ ตัวแรกที่เราเจอค่ะ ตัวนั้นคือจุดเริ่มต้นจริง ครับ อ้อ
อ่าว่าเราชอบกินเห็ดตัวนี้แล้วพี่เขาเป็นคนขายเราก็เลยตามไปถึงฟาร์ม

นี่มันเกินสายกินไปแล้วนะ คือเรา ปกติเราแค่ชอบกิน เราก็กินบ่อยเราซื้อบ่อยใช่ไหมคุณจูน อะแล้วเรียกว่ากินแบบ จริงจัง

คือเนื่องจากว่าพอเคลมเป็นออร์แกนิก ด้วยความที่เราก็รู้สึกว่าออร์แกนิกมันดีเราก็อยาก เฮ้ยออร์แกนิกมันเป็นแบบไหน ครับเออ
นะคะ ประจวบกับพี่เจ้าของฟาร์มพี่มารยาทพี่เสถียรเนี่ย ใจดีทั้งสองท่านเลย ครับ อื
วันที่ไปก็เหมือนกับเออเนี่ยเอามาดูไหมนู่นนั่นนี่

ประทับใจแล้วก็เชื่อมั่นในตัวของอ้าวเรากินลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นคือจุดเริ่มต้นเลยค่ะ คือเห็ดเข็มทองอบกรอบ ครับ โอ้โฮ อา แล้วยังไงต่อ แล้วมันเข้ามาสู่การประกอบกิจการนี้ได้ยังไงครับ? จุดเริ่มต้นคือการกินค่ะ แล้วก็มันมีจุดที่ทำให้พบเจอกันก็คือมีเพื่อน ครับ
ห็ดเมืองร้อน แล้วเขาอยากที่จะ แปรรูป ซึ่งจริงๆถ้าเรารู้จักกันเห็ดเมืองร้อนก็เห็ดนางฟ้า เห็ด ฮังการีบ้านเราใช่ไหมคะในช่วงที่เห็ดออกเยอะๆ สิ่งที่เกษตรกรเราต้องทำคือการแปรรูป เพื่อนก็เลยโทรมาถามค่ะว่าเฮ้ยเธอเธอรู้จักใครที่แบบพอแปรรูปได้ไหม นี่นี่มีเจ้าหนึ่งอร่อยมากเราชอบ อืม อ้อครับ ครับ อืม พี่เสถียร พี่มารยาทนี่
เดี๋ยวเราพาไปนะไป ลองถามพี่เขาดู อ่า วันนั้นก็เลยเหมือนกับแบบก็เลยได้คุยกับพี่เขาแล้วก็ได้รู้ว่า ครับอ๋อ
เหมือนกับพี่เขากำลังจะปิดแล้วนะ อ่าเพราะด้วยอายุของของแกด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะคำถามแรกตอนนั้นค่ะหาเห็ดกินที่ไหน อ้าว อ๋อ ครับ
เราชอบกินของพี่เขาอะ จะไปหาจากไหนกินถ้าเขาเลิก ทำ ครับอะใช่ใช่ หาจาก ไหนอะแล้วก็แค่คิดในใจเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยเหมือนแบบก็หันไปมองกับเพื่อน เออแบบเธอทำเมือง ครับ
เขาก็ถามจูนกลับมาว่าอ้าวแล้วเธอสนไหม ใจง่ายสองคนมาเจอกันค่ะ อ่าก็เลยเหมือนกับถามพี่เสียนพิมรยาทว่า เออ ครับ
เหมือนกับถ้าถ้ามีโอกาส

ประเทศไทย ก็ถ้าถ้ามีโอกาสก็อยากได้มาทำต่อนี่เลย อืม อื
เป็นที่มาค่ะ ครับ อันนี้คือเหมือน เหมือนเราไป
ซื้อกิจการเขาไหมหรือว่ายังไงครับ คือจริงๆอะเงื่อนไข
พี่เขาค่ะคือทำอย่างไรก็ได้ให้ฟาร์มคงอยู่ต่อ ไปในประเทศไทย อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาให้เราค่ะคือมันตีมูลค่าไม่ได้ นะคะ ครับ
เพราะว่าเหมือนกับมันไม่ใช่เหตุที่เราเรียนรู้โดยทั่วไปได้จากข้างนอก
เพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนทั้งเรื่องอุณหภูมิ
ความชื้น แสงระยะการเติบโตโอ้โหคือ แบบละเอียดยิบเลยค่ะ อืม อืม
คือพอเข้ามาทำแล้วอะค่ะใครที่ถามว่าอยากทำฟาร์มเห็ด
ก็จะบอกว่าเข็นรถเข็นนะคะ หยิบบนเชลฟ์นะคะ แล้ว จ่ายตังค่ะจบ เออ

ใช่ถ้าแบบว่าถ้าไม่ได้รักการทำเกษตรแต่ถ้ารักการทำ เกษตรแนะนำเลยค่ะ อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเราจะได้รู้จักกับเขามากขึ้นแล้วก็เห็นคุณค่ามากขึ้น
ต้องผันตัวมาเป็น เขาเรียกว่า ใช้คำว่าเกษตรกรได้ไหม?

เออใช่มั้ยนี่คือเป็นเกษตรกรเต็มตัวละ

มันต่างกันยังไงเหรอ มันลำบากกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยค่ะ
ใช้คำนี้แต่ในอีกมุมนึงอะเราได้ เรียนรู้เลยว่าอ๋อมันไม่ง่าย เออ
เราอยู่กับมันช่วงแรกคือมันยากจริง แต่พอเราเข้าใจเขามากขึ้นนะคะครับ
มันก็ดูง่ายขึ้น ก็เหมือนทุก อย่างที่เราเริ่มทำใหม่อะค่ะอืม
เพียงแต่ว่าเราเข้าใจเกษตรกรมากขึ้นว่า
กว่าผักหรือกว่าอะไรมันจะออกอะโอ้มันไม่ใช่มีแค่เราใส่ปุ๋ย อ่าเราใส่น้ำ ครับอืม ครับ
แต่เราต้องมีพึ่งเรื่องของดินฟ้าอากาศด้วยเช่นกัน
ตอนแรกเราคิดว่าเราทำแล้วเราก็จะได้มีเวลามากขึ้นใช่ไหมคะ อืม
หลายคนจริงๆคิดว่าเกษตรกรทำแล้วมีเวลามากขึ้น ครับ
อันนั้นภายใต้เงื่อนไขว่าเราอ่านใจเขาได้ดีแล้ว
นั้นแรกๆเรา ต้องอยู่กับเขาแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ ม

อย่างนี้ช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างของคุณเสถียรกุลมารยาทเนี่ยมาเป็นของคุณจูนเอง
เราต้องเปลี่ยนอะไรเยอะไหมจากที่เขามีอยู่แล้วฮะ

เพราะความน่ากลัวที่สุดคือเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร
เพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนไปโดยที่เราไม่รู้
เอฟเฟกต์หรือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นเราจะไม่ สามารถวัดได้ ครับ อื
ปัจจัยความเสี่ยงเราก็เลยเริ่มต้นไม่เปลี่ยนอะไรเลยค่ะ
ก็คือเป็นไปตามที่พี่เขาสอนทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณจูนครับตอนที่เรารู้สึกว่าธุรกิจเราต้องขยายต่อแล้ว
อะไรเป็นจุดที่ทำให้รู้สึกแบบนั้นฮะ

แล้วจริงๆเราได้คู่ค้าต่างประเทศจากที่นี่ด้วยนะคะ อ่า อื
แต่การที่เราได้คู่ค้าต่างประเทศเนี่ยมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างกว่าเรา จะสำเร็จครับ
แต่คือจากงานนี้ค่ะเป็นจุดที่เรามองว่าเฮ้ยมันไปต่อได้จริงๆอะเพราะ
เราถนัดกันคนละด้านอยู่แล้วอ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าอืม
ถ้าเราจะจับมือแล้วทำให้มันโตขึ้นเนี่ยมันไม่น่ายาก
เราไปหาแหล่งเงินมาจากไหน เราทำยังไงกับธุรกิจของเราให้มันโตขึ้น
จะขายคนเพิ่มมากขึ้นจะเพิ่มสินค้าเพิ่มมากขึ้นนะครับตอน
เพื่อนคู่คิดค่ะ ธนาคารกรุงเทพค่ะ เข้ามามีส่วนร่วมนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานวิจัยเครื่องจักรหรือแม้แต่คนที่เราจะต้องเพิ่มเข้ามา
ซึ่งในตอนนั้นนะคะเงินที่เราจะต้องใช้ค่อนข้างมีประมาณนึงเลย
นะคะ ก็ได้ทางธนาคารกรุงเทพค่ะ ที่เขา support จากบริษัทเดิมอยู่แล้วของทางฝั่ง โฟล์คลิฟต์ อืม
ก็ support ให้กับทางฟาร์มด้วยนะคะ ก็เลย ทำให้เหมือนกับเรามองเห็นว่า เอ้ย อืม
จริงๆอะเราพร้อมแทบจะทุกด้านเลยนะ เพราะฉะนั้นทำไมเราจะไม่ไปต่อ
แต่เรามองว่า เอ่อ เราไม่ได้อยู่ในแค่ในประเทศ เรา อยากที่จะเหมือนกับส่งออกไปด้วยอืม
อยากที่จะเป็นเห็ดคนไทยที่ได้ออกไปสู่ตลาดต่างประเทศ

ต้องเป็นแบบนี้ ครับ ประมาณ นั้น นั่นเลยค่ะ
เอาตอนแรกโลกสวยค่ะ เฮ้ยไม่กระทบหรอกยังไงคนก็ ต้องกิน เออ
ครับ อ่าแต่ว่าปลายทางเราต้องเข้าใจว่าเป็นร้านอาหาร เป็นเหมือนกับแบบเป็นร้านอาหารที่ยังก็ต้องอาศัยหลาย ๆ อย่างที่คนเข้ามานั่งทานครับ
ที่เป็นร้านอาหารกระทบค่ะ ก็คือยอดหายไปเลย
คือเวลาเราส่งเห็ดไปให้ตามร้านอาหารเราส่งไม่ได้เลยเขาไม่รับเลยเหรอ
เขาไม่รับค่ะเพราะว่าเขา เปิดไม่ได้หรือต่อให้เปิดได้ค่ะจำนวนลูกค้าที่เขาเคยมีสมมติร้อยอาจจะเหลือแค่สิบหรือ อ๋อ
เออ ใช่เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการทุกคนตอนนั้นอะทุกคนก็ต้องยอมรับว่าต้องประเมินประมาณแล้วก็ทำงบประมาณกันขึ้นมาทำให้เราๆ ครับอื
เอาจริงๆคือเราก็อยากจะบอกว่าจริงๆมันก็มีสัญญานะว่าแบบต้องแจ้งล่วงหน้ากี่วัน ครับ
ครับ อ่าแล้วก็การสนับสนุนจากธนาคารกรุงเทพด้วยเช่นกันค่ะ ณตอนนั้นที่เข้ามาช่วยแล้วก็เรายังได้เดินไปต่อ อืม โอ้โฮ
แล้วตอนไปต่างประเทศมันก็จะมีข้อกฎหมายข้อจำกัดแต่ละประเทศที่สินค้าจากไทยจะเข้าไปเนี่ยมันต้องผ่านมาตรฐานอะไรผ่านความยากลำบากอะไรบ้างครับคุณจูน
ในปีนั้นอะเราตั้งเป้าตั้งธงไว้ว่าเราออกเพราะเราอยากรู้ว่าถ้าเราอยากส่งออกเราจะต้อง ทำอะไร ก็พอ สองพันสิบแปด เราออกแล้วกลับมารู้เลยว่ามาตรฐานสำคัญ ถ้า you ไม่มีมาตรฐาน you ไม่ต้องไปไหนเลยนะ อืม ครับ อื

ต้องไปคุยกับทางฝั่งปลายทางว่าอะไรบ้างที่เขาต้องใช้ แต่ย้อนกลับมาค่ะ เราเริ่มจากประเทศในอาเซียนก่อน ก็คือ ไปที่สิงคโปร์ก่อน ครับ อืม
ประเทศแรก ซึ่งในขณะนั้นนะคะทางสาธารณสุข ครับ

มาดูฟาร์มเราเลย ดูโรงมาดูฟา
พาะเราเลย มาดูทุกซอกทุกมุม เออ
แล้วก็บอกว่าถ้ายูอยากจะส่ง
มีประมาณร้อยเกือบร้อยข้อ

เราก็เลยตกลงกันว่าโอเคงั้นเราไปต่อ

แต่อีกมุมหนึ่งที่เราได้กลับมาคือความเป็นสากลเนาะ
ว่าอ๋อถ้าเราอยากโตอะ

มันไม่ใช่นะ มันมีดีกว่านี้อีก

มี room ให้เราโตได้มากขึ้นใช่ประมาณนี้ค่ะอืม

แล้วทุกครั้งที่ เราส่งออกไปอะค่ะ มีการสุ่มตรวจทุกครั้ง ม อื
เพราะฉะนั้นถ้าตกมาตรฐานนะคะก็ตีกลับ
ก็เลยรู้สึกว่าแบบอืมหินเนาะอาหาร เนี่ย
แล้วจุดเด่นของแบรนด์เราคืออะไรฮะ
Low Sodium ครับ อื อ่าแล้วก็เหมือนกับน้ำตาลต่ำ นะคะ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยมาจากวัตถุดิบที่เป็นเห็ดออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์

ที่มันโอ้โหหนักเหลือเกินทำให้เราปวดหัวมีไหมฮะ
มีค่ะ ขายใคร คือเรื่อง ขายใครดี
ใช่ จริง ๆ มันต้องเป็นคำถามแรกใช่ไหม
แต่เราอะมักจะรู้สึกว่าเรามีอะไรแล้วเราอยากอยากทำ

เราอยากทำเราอยากขาย อะขายใครคือไปเจออาจารย์ ขายใครดีวะ
เวลาเราเราทำพวกนี้ค่ะ เราต้องไปเข้า โครงการด้วย ครับ เออ
เหมือนกับไปผสมผสานจากอาจารย์ทุกสารทิศมา

คำถามแรกค่ะ ขายใคร ลูกค้าคือใครอืม
และแน่ใจนะว่าขายได้ โอ้เจอสามคำถามไป

จริงๆอะก็พอจะตอบได้ แต่เวลาเราตอบกับอาจารย์ ครับ
มันต้องดูดีนิดนึง ประมาณนี้ค่ะ ก็จริงๆ อ่า
ก็เป็นร้านอาหารที่เป็นออร์แกนิกหรือร้านอาหารสุขภาพ อื
เพิ่มทางเลือกให้เขาเหมือนกับ penetrate ไปในตลาดเดิม

แต่ถ้าเป็นเห็ดสดเขาไปใช้ในครัว

แล้วก็ฝั่งของคู่ค้าของเราด้วย
ช่องทางการจำหน่ายของเรา
มีช่องทางไหนบ้างครับณตอนนี้เลยนะ ตอนตอนนี้ ณตอนนี้ใช่ไหมคะ ในประเทศก็จะเป็น Modern Trade ค่ะ Top Gourmet Golden Place Lemon แล้วก็ถ้าเกิดเป็นต่างประเท Modern Trade อ๋ อ
ก็จะมีสิงคโปร์ สิงคโปร์จะเป็นเห็ดสดกับก้อนเห็ด อ่าก้อน เห็ดยามาบูค่ะซึ่งเขาสนใจตัวนี้อืมอืม ครับ
แล้วก็กัมพูชาจะเป็นเห็ดสดกับแปรรูป

อยากจะทำอะไรเพิ่มเติมฮะ อยากจะส่งไปที่อื่นหรือว่ามีสินค้าอะไรเพิ่มไหมฮะ
โดยใช้ความเชี่ยวชาญของเราเนี่ยค่ะในการประยุกต์ตัวเขาขึ้นมา
เหมือนกับใช้การแปรรูปน้อยที่สุดเช่นกัน
อีกตัวหนึ่งที่เราจะทำค่ะ คือเป็นเราจริงเราอยากเน้นเห็ดยามาบูชิดาเกะหรือเห็ดหัวลิง
ตัวเนี้ยมันเป็นเห็ดเป็นยาค่ะ ซึ่ง จริงๆอยากให้คนไทยอะได้ทานครับ
ซึ่งเตรียมตัวจะ launch เนี่ยก็คือภายในปีนี้หรือปีหน้า

การทำโดยไม่มีข้อมูลค่ะ เหมือนเดิมอืม
เพราะการที่เราเอาเงินไหลลงไปโดยไม่มีข้อมูลมันเหมือนเอาเงินทิ้งลงน้ำเลยค่ะ ครับ
แล้วก็เอาความอยากกับคิดด้วยตัวเองอะน้อยลง
แต่ ให้เอางานข้อมูลอะมาใช้ในการวิเคราะห์และตัดสินใจมากขึ้น ม ครับ
เพราะอย่างเช่นจูนบอกว่าจูนชอบอันเนี้ยค่ะแต่ไม่ได้แปล ว่าทุกคนชอบนะ เออ เออ
เพราะว่าจริงๆแล้วเรามักจะตกติดกับดักว่า
ก็ฉันว่ามันดีอะฉันว่ามัน ไปได้อะ อืม
เอาแต่พอเราไปลงสนามจริงอะ เฮ้ยมันไม่ไปอย่างที่เราคิดอะ
คือที่เขามีคำพูดเยอะๆนะคือล้มบนกระดาษ ครับ
ให้ล้มบนกระดาษก่อนทำการบ้านบนกระดาษก่อน อ๋อ
เพราะเรารู้สึกว่าเราเพิ่งเริ่ม
แต่จะบอกว่าตอนเราเพิ่งเริ่มแล้วเราทำอะ
ภาพที่เราเห็นอะมันจะล้อไปกับชีวิตการทำธุรกิจของเรา
ถ้าเรามาเริ่มทำตอนที่เราเริ่มโตแล้วค่ะ

เพราะเราจำไม่ได้ว่ากว่าเราจะมาเป็นวันนี้

เราผ่านมาก่อนเราเจอปัญหาพวกนี้มา
อยากจะให้กำลังใจหรือว่าแนะนำอะไรเขาบ้างไหมครับคุณจูน
เพราะว่าเวลาเราทำธุรกิจเอาจริงๆเนาะ
มัน ต้องเจอช่วงเขาเรียกช่วงดราม่าของชีวิตครับ
ไม่นับเรื่องธุรกิจนะ ถูกไหมคะครับ
ถ้าเวลาเราเจออะไรก็ตามมันจะมาพร้อมกันเลย
พอเวลาเรารู้ว่าทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ค่ะ

ต่อให้ปัญหามันง่ายแค่ไหนอะเราก็แก้ไม่ได้ อื
ก็คือเหมือนกับเรา fail ได้นะ ไม่ใช่ว่า fail ไม่ได้ครับ
วันนี้เรา fail ไม่ได้แปลว่าวันหน้าเราจะ fail นะ ครับ
เพราะว่ามันเหมือนเป็นตัวขับเคลื่อนอย่างหนึ่งของเรา
หลังจากนั้นก็จะมาดูเรื่องของการบริหารการจัดการละ
ว่าตรงไหนที่เราจะต้องไปดู อื
มักจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องบัญชี
แต่บัญชีสำคัญมากนะ เพราะมันกำลังบอกเราว่าสุขภาพเราเป็นยังไง
แล้วตรงไหนที่เราจะต้องไปดูเขา
เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าเวลาหัวเราแบบ bright ๆอะ คิดอะไรก็ออกอะค่ะครับ
เชื่อว่าคุณผู้ฟังนี้ได้ไปหลายอย่างเลยนะ
ตั้งแต่ในฐานะการเป็นผู้บริโภค ที่รักการกิน ค่ะ
ชอบเห็ดเหลือเกิน เห็ด ฝอยมากชอบมากกิน จริงจัง
จนกระทั่งแปรเปลี่ยนมาเป็นเกษตรกรด้วยตนเอง

เจอปัญหาที่ อะ บางคนลูกค้าคนนี้ไม่ชอบรสแบบนี้

ต้องไปทำ survey อีกไปเจอนักวิจัยอีก

แล้วใครกินใครเป็นลูกค้าคุณเนาะ

คุณมงคลมากเลยนะครับขอบคุณมาก ครับ ขอบคุณมากค่ะ

ติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ